เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนนึงที่เธอบอกว่า
ถูกเพื่อนบ้านตบหน้า
และเพื่อนบ้านที่มาตบเป็นผู้ชาย

นี่ค่ะเพื่อนบ้านคนนี้ที่เป็นผู้ชายยืนอยู่กับภรรยาค่ะ คือผู้เสียหายบอกว่าไปเตือนว่าเสียงก่อสร้างมันดังเลยโดนตบเลย วันนี้คุณสุชาดา
สิริคงทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุนะคะ
บ้านของทั้งคู่อยู่แถวคลองหลวงปฐุมธานีเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะ
เราไปคุยกับผู้เสียหายนะคะนางสาวนัทธนันอายุสามสิบ
เธอบอกว่าเธอกับเพื่อนบ้านมีปัญหากันเป็นสิบปีแล้ว

สัปดาห์ก่อนทางเพื่อนบ้านอะจ้างช่างมาเปลี่ยนกระเบื้องหน้าบ้าน
แล้วโอ้โหเสียงดังตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

จนตอนเย็น ยี่สิบแปด มีนาคมเธอกลับมาบ้าน
อ้าวช่างของเพื่อนบ้านเลาะลูกระนาดหน้าบ้านเธอไปครึ่งหนึ่ง
ซึ่งลูกละนาดนั้นเธอทำขึ้นมาเพื่อให้รถจักรยานยนต์ชะลอความเร็ว
ด้วยความโมโหปัญหาสะสมหลายอย่าง

เพื่อนบ้านเดินออกมากับภรรยาแล้วถามว่า
เธอก็ถามเพื่อนบ้านนะว่าทำไมทำแบบนี้
แต่เธอก็ยอมรับว่าไอ้ที่เธอถามมาเธอเสียงดัง แต่ไม่ได้หยาบนะครับ
พื่อนบ้านเธอตบหน้าเธอเลยค่ะ
แต่เธอก็สู้กลับอะค่ะเพราะว่าเธอมองว่าเพื่อนบ้านทำเกินกว่าเหตุ
ตอนนั้นก็คือเอ้ามีอะไรยังไง
พี่ก็ถามไปว่าอะแล้วมีอะไรอะ
ก็พัวเข้ามาตรงตรงนี้มันก็โดนตรงนี้ตรงสรรจมูกพี่ตรงเนี้ยเออ

นิดเดียวทำไมพี่ต้องเจ็บล่ะแล้วทำไมพี่ต้องเขียวล่ะ
ทำไมพี่ต้องช้ำล่ะเขาบอกว่านิดเดียวของเขาอะ
เขาว่านิดเดียวของเขามันแค่ไหนหรอกเหรอ

คุณสุชาดาคุยกับคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้าน
ชายวัยห้าสิบปีความจริงบ้านอยู่ใกล้กัน

นี่แฟนแมนยูด้วยเหรอเนี่ยนี่
คือเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะวันเกิดเหตุเนี่ย
ทางฝั่งของคุณนัทธนันเนี่ย
มาตะโกนเรียกอยู่หน้าบ้าน

เขาก็รีบเดินออกไปดูว่ามาตะโกนอะไร
แล้วอ้างว่าอีกฝ่ายเนี่ยพูดจาหยาบคายใส่
ด้วยความโมโหก็เลยตบไปครั้งหนึ่ง

เป็นการตบเพื่อเรียกสติให้อีกฝั่งหนึ่ง

ส่วนเรื่องการไปเจาะลูกระนาดของฝั่งอีกบ้านนึงเนี่ย
เขาบอกเขาชี้แจงให้อีกฝ่ายฟังหนึ่งแล้ว

พี่มาทุบอะไรกระเบื้องแบบเสียงดังตอนเช้าเนี่ย

ชายคู่กรณีคนนี้ก็เลยสาธิตการทุบให้ดู

ถ้าแหมถ้ามันไม่พอใจก็มาบอกกันดีก็ได้
ไม่น่ามายั่วยุให้ผมมีอารมณ์

จะไม่ไปก่อกวนอะไรให้เกิดความวุ่นวายอีก
โทษเขาได้ผ่านสื่อก็อยากขอโทษ อยากให้แม่บ้านเขาอยู่อยู่อยู่อยู่ตัวคนเดียวอะเขาอยากให้เขาอยู่ปลอดภัย พี่ก็ทำงานต่างจังหวัด เข้ามาทีบางทีเดือนหนึ่งอยู่บ้านไม่ถึงไม่เกินเจ็ดวัน บางทีห้าวันสี่วันก็อยากอยู่กับเขารับปาก เขาจะให้ลงบันทึกประจำวันก็รับปาก จะให้ไปขอโทษออกออกต่อหน้าเขาเรียกว่าต่อหน้าเจ้าพนักงานก็ได้
ยินดีขออย่างเดียวต่างคนต่างอยู่อย่ามาละลานที่บ้าน
ส่วนหลักฐานกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับเพื่อนบ้านที่เขามีกล้องวงจรปิด
เขาบอกเขาติดเอาไว้เนี่ยก็เพราะว่าเคยมีกรณีกับผู้ชายในคลิปนี่แหละ
ชายคนนี้เคยมาต่อยคนในบ้านเธอถึงสามครั้งด้วยกันเลย
ต้องเอากล้องวงจรปิดเนี่ยมาติดเอาไว้ เขาเป็นคนอารมณ์ร้อนเป็นคนแบบ แล้วเขาได้มาขอโทษเราไหมหลัง ก็ขอสามเที่ยวเลย อยู่ๆเขาก็วิ่งมาตบไง แล้วเราก็ถามเขาว่าเหตุผลนะตบเรื่องอะไร ไม่มีเหตุผล อืม
ทางฝั่งของผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยเขาบอกเขาก็จะเดินหน้าแจ้งความดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะฮะ
โอ้โหตายแล้วความใจร้อนต่างอะเนอะ